คุณผู้ชมขอไอเดียหน่อยค่ะ ว่าจะทำยังไงกับคนแบบนี้หรือเหตุการณ์แบบนี้ดี มันหลายครั้งมากแล้วที่เราเห็นข่าวว่าคนคลุ้มคลั่งจากยาเสพติด แล้วไปทำร้ายคนในครอบครัว ส่วนใหญ่ไม่พ่อก็แม่ หรือ ไม่ก็พี่น้อง แล้วคนในครอบครัวก็ต้องเอาปืนยิงสวน แล้วก็ตายกัน แล้วคนในครอบครัวก็ติดคุกบำอืมโอ้โฮ อืมใช่ อืม อืม บัดก็แล้วอะไรก็แล้ว นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่มหาสาร
พ่อรอบบ้านอะพ่อก็วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีอีกสุดท้าย

ตรงกันข้ามลูกนี่คว้าอิโต้พุ่งตรงเข้ามาเลย
พ่อก็เลยสวนไปหนึ่งนัด
เข้าหัวนะคะ ตายเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านขามเรียง
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่เลย ผู้ตายชื่ออุทิศคำดีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
สภาพศพก็คือนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างบ้านถูกยิงเข้าที่แขนขวากับที่ศีรษะ
คนก่อเหตุคือพ่อแท้วัยหกสิบห้าปีค่ะในชาญ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมอาวุธปืน ตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยมีอิโต้ตกอยู่เล่มหนึ่ง
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สี่ปลอกด้วย พ่อเป็นคนเล่าเรื่องให้ฟังว่าลูกพ่อเนี่ย ติดยา
เสพยาบ้าจนคลุ้มคลั่งถือมีดอิโต้จะมาทำร้ายพ่อ พ่อก็เลยต้องวิ่งหนีไปเอาปืนที่ซ่อนไว้ในรถกระบะออกมายิงขู่สามนัด
แต่ลูกก็ไม่ยอมหยุด นี่พ่อนะคะ พ่อก็เลยต้องยิงสวนไปเพราะว่าลูกเนี่ย
วิ่งปรีเข้ามาจะเอาอีโต้ฟันพ่อ พ่อนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเอง
ตำรวจคุมตัวพ่อไปสอบปากคำที่สถานีนะคะแต่ก็อนุญาตให้ประกันตัวออกมาก่อน
ค่ะเพราะต้องมาจัดงานศพให้ลูกชายตัวเองค่ะอืม
พ่อเล่าว่าลูกคลุ้มคลั่งหนักมากเลยจากยาเสพติด
คือไม่ใช่แค่เสพยาบ้าอย่างเดียวนะพี่ขวัญ ค่ะ
เหล้าก็กินโอ้โหแล้วกินทั้งคืนกับเพื่อน
นี่ก็ไม่เตือนกันเลยนะคะเพื่อนดีก็ต้องคบบ้างแหละบางทีอะ
พ่อบอกทั้งคืนกินเหล้าแล้วก็เสพยากับเพื่อนไม่หลับไม่นอน
ตื่นเช้ามาพ่อกับแม่จะออกไปขายไก่ย่างส้มตำเนาะ
ต้องทำมาหากินอุทิศลูกชายตะโกนบอก

ถ้าออกจะฟันให้ตายและจะเอาเชือกมัดโยนทิ้งแม่น้ำชี
อืมขู่พ่อแม่ตัวเองแบบนี้ค่ะ แล้ว พ่อแม่ตอนแรกก็ต้องออกไปทำมาหากินนั่นแหละ
พอก้าวขาออกไปอีกสักสองสองก้าวเนี่ยลูกคว้าอิโต้วิ่งไล่ฟันเลย
พ่อบอกพ่อวิ่งหนีอยู่รอบบ้านจนต้องวิ่งไปเอาปืนที่ซ่อนไว้มายิงขู่
ลองฟังพ่อเล่านะคะ
ที่ตำรวจเพิ่นเป็นไหนมาเอา แจ้งทุกโรงพักไปอยู่ไสก็แจ้ง เอาไปติดคุกเจ้าว่าจะเถื่อตอนนี้ ตอนนี้ก็ผมก็เขาไม่ได้คิดหยังกับว่าเอาถือว่าผมก็ มาเอาแล้ว ครับ
ญาติของครอบครัวนี้ก็บอกว่า

จะมัดพ่อมัดแม่โยนทิ้งแม่น้ำชี
ญาติญาติโทรบอกเลยว่าชาญเอ้ยชาญคือพ่อนะระวังตัวหน่อยนะ
พ่อว่าไงรู้ไหม ถ้าฉันตายเนี่ยฝากดูเมียด้วยก็แล้วกันนะ ขาสิขาพ่อกับแม่ฟังแต่ว่า ฟังตั้งตั้งแต่ว่าถือเสียกมาพร้อมสิขาพ่อแล้วสิขาแม่สิมัดแต่สิอีเย็นมึงลงน้ำพุ่นก็ยังว่า เฮ้ยเว้าเมื่อคืนนี่แหละเว้าเว้าอยู่เด็กสามมื้อแล้วตั้งแต่ในเมื่อคืนนี่เว้าแล้ว ผู้พ่อก็เลย เว้าไว้จักมื้อแล้วแม่ โทรมาหานี่
กับผู้นั้นก็เลยโทรมาว่า เดี๋ยวนี้ลูกไส้สิขา ลูกไส้สิขา
ทำพิธีชาปนกิจนายอุทิศไปแล้วนะคะเพราะว่าตามความเชื่อคนอีสาน
บางจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าคนตายโหงหรือว่าตายแบบผิดธรรมชาติเนี่ย
ก็คือต้องรีบทำพิธีเผา
ส่วนเรื่องทางคดีก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปว่าจะยังไงนะคะ
แต่เนี่ยยาเสพติดเนี่ยมันโอ้โหทำลายชีวิตทำร้ายครอบครัวจริงนะ